ไปที่นี่ดีกว่าที่อ่างทอง
เขาว่ากันว่าชาวบ้านที่เขาไปหาปูหาปลาเนี่ยนะคะ
ไปเจอต่อไม้ตะเคียนอยู่กลางน้ำเจ้าพญาแบบนี้
ที่เจอคือยังไงรู้ไหมคือออกเรือหาปลาอยู่ปกติ

หรือว่าอุปกรณ์หาปลามันขาดมันชำรุด
มันเหมือนไปเกี่ยวอะไรกับอะไรสักอย่างใต้น้ำอะ
คือไปเขาก็เจอแบบนี้กันประจำนะคะ
ก็เลยเอาล่ะไปดูหน่อยซิตกลงมันคืออะไรอยู่ใต้น้ำ
นั่นก็คือสิ่งที่มันไปเกี่ยวแหขาดก็คือนี่แหละ

ปรากฏว่าเป็นต่อไม้ตะเคียนที่มีความสูงของลำต้นเนี่ยหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ที่เห็นชัดๆ คือยาวๆเนี่ยนะคะคือราก
รากนี่ยาวสี่เมตรแล้วก็สามเมตรนะวัดกันทุกส่วนของต่อไม้นี่เลยนะ
ต้นใหญ่มากนะ ใช่ขนาดรากยังขนาดสี่เมตรนะคุณแต่ต้องถูกตัดต้นตัดโคนไปแล้วไง
ก็เลยเป็นต่อแบบนี้เขาก็เลยอันเชิญขึ้นมาไว้ที่วัดตลาดเจ็ดช่อ
เพื่อให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ผู้ที่ทำพิธีนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าที่ต้องนำเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะคะขึ้นมาทำพิธีนี้นะคะ
ก็เพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของคนโบราณแล้วก็ต้องเลือกวันที่ดีก็คือวันทงชัยด้วย
โดยแม่ตะเคียนนี้อายุกว่าร้อยปีแล้วก็มีชื่อด้วยว่าชื่อสิริทิพย์ ค่ะ
ตามธรรมดาล่ะค่ะก็มีนักเสี่ยงโชคเข้ามาขอเลขเด็ดกันมากมาย
แต่แม่ไม่ได้บอกสิว่าเลขอะไรบ้างที่เห็นเนี่ยนะ
บอกหลายเลขแล้วไม่ต้องบอกแล้วเดี๋ยวไม่แม่น

ไม่เกี่ยวอะไรแม่นไม่แม่นแต่บอกไปเยอะเดี๋ยวงง
แล้วที่สำคัญเราไม่ได้มาใบ้อะไร
ย้ำกันอีกครั้งเรื่องของตัวเลขต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม